ต้องพูดถึงความคิดถึงนะคะของลูกคนนึงค่ะพี่ยุ้ยปัตมวันค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยเราได้เจอพี่ยุ้ยนะคะซึ่งพี่ยุ้ยก็ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะว่า
แม้แม่ทุมเนี่ยค่ะจะจากไปนะคะผ่านไปกว่าห้าสิบกว่าวันแล้วนะคะ
แต่สำหรับคนเป็นลูกเนี่ยก็ยังคิดถึงแม่เสมอนะคะ
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาพี่ยุ้ยพร้อมด้วยพ่อรองแล้วก็ครอบครัว
ได้ทำบุญครบรอบ ห้าสิบ วันกับการจากไปของแม่ทุมที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
พี่ยุ้ยบอกนะคะว่าแม่ทุมยังไม่มาเข้าฝันเลย
ส่วนพ่อรองนะคะตอนนี้แข็งแรงขึ้นแล้วค่ะไม่ป่วยไม่ซึมเหมือนเคย
และที่โพสต์นะคะว่าจริงมีอะไรอยากเล่าให้แม่ฟังมากมาย
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำจริงแล้วไม่ได้ต้องการสื่อความหมายอะไร
แค่อยากให้รู้ว่าคิดถึงแม่ทุมทุกวันเท่านั้นเองค่ะ
ทุกอย่างก็ราบรื่นดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าห้าสิบวันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเร็วมากแล้วทุกคนก็แบบถึงแล้วเหรอทำไมมันเร็วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือถึงวันนี้อะไรอย่างนี้ทุกคนก็แบบเหมือนแบบแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีรอยยิ้มอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ยังแบบคิดถึงอยู่ตลอด
ก็แบบพ่อยิ้มยิ้มอะไรอย่างนี้ค่ะถ่ายรูปก็ต้องยิ้มเรารู้
ว่าอุ๊ยถ้าแม่อยู่ตรงนี้เราคงคุยกับแม่ได้อะไรอย่างนี้
มันก็จะมาอย่างนี้ตลอดนะคะ อย่างที่โพสต์ไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละวันที่เราไปทำงาน
บางทีมันก็เจอปัญหาหรือว่าบางทีเราก็มีเรื่องอะไรมากมาย
ซึ่งบางคนนี่แบบ บางทีมันคือแบบเป็นเรื่องที่แบบว่า
เราอยากคุยกับแม่เราเท่านั้นหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ต่อไปนะคะ อืม ค่ะใช่ค่ะสู้ๆนะ คะ